การที่เกิดฝนตกถ้าเกิดฝนตกในระยะอันใกล้นี้
อาจจะทำให้เรื่องของการระบายควันอาจจะมีปัญหา
ใช่ค่ะแล้วก็มลพิษก็จะมากับน้ำฝนนะคะ
เพราะว่าก็จะกลายเป็นฝนกรดแล้วก็จะลงไปสู่แหล่งน้ำนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลกันนะคะว่า
ถ้าฝนตกลงมาในช่วงนี้งานจะยากยิ่งขึ้นนะคะ
เห็นเห็นหยดน้ำเกาะเลนไหมเนี่ยนะฮะเนี่ยครับ
กำลังลุ้นอยู่นะคะคุณผู้ชม รวมถึงทิศทางลมในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ
ที่จะมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ต้องระมัดระวังกันนะคะ
ส่วนวันนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ก็คือที่ศูนย์อพยพอบต บางพลีใหญ่นะคะ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินชาญวิรากูลก็ไปนะคะ
ไปที่นั่นแล้วก็บอกว่าได้มีการจัดอุปกรณ์
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์กลับมาตึงเครียดกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ เอ่อ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย

วันนี้ที่ไปเนี่ยก็มีการจัดรถตรวจหาเชื้อ
เคลื่อนที่พระราชทานมาตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนด้วยนะคะ
มาฉีดให้กับประชาชนในศูนย์อพยพ
เพราะว่าเป็นการที่ประชาชนมาอยู่รวมกัน
จากการ ลี้ภัยมานะคะก็จะต้องมีการป้องกันนะคะ
แล้วก็แผนการดูแลในระยะที่ประชาชนบางส่วน
ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าบ้านพักของตัวเองได้เนี่ย
ก็จะต้องมีกรมควบคุมโรคกรมสุขภาพจิต
เข้าไปพูดคุยเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดนะคะ
คืออาจจะต้องมีการคงศูนย์อบพยพเอาไว้เพิ่มอีกนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยตอนแรกมีแปดจุดแล้วก็ลดเหลือสี่จุดนะคะ
อาจจะต้องคงเอาไว้ในระดับนี้ก่อน
เพราะว่าประชาชนส่วนนี้น่าจะยังเข้าบ้านไม่ได้แน่นะคะ
เนื่องจากว่าทางมุมขวาของจอที่เราขึ้นภาพเอาไว้ให้ดู
ก็คือเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเนี่ย
ปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เรากำลังอยู่ในพื้นที่
เพื่อที่จะดูความคืบหน้านะคะผู้สื่อข่าววันนี้ก็ถามคุณอนุทิน
เรื่องวัคซีนไฟเซอร์เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบเรื่องนี้นะคะ